พูดถึงพระเอกสายบุญพระเอกหล่อนึกถึงคนนี้เลยค่ะยูโรยศวรรษนั่นเองนะคะพระเอกวิกหมอชิดค่ะ
ก็ล่าสุดมาอัปเดตเกี่ยวกับงานบวช

เขาจะบวชปลายเดือนพฤษภาคมเดือนนี้กุมภาพันธ์

โดยเลิกใหม่นะคะที่พระอาจารย์ขอให้ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนค่ะ
ที่วัดนิวิตโพธิญาณจังหวัดอุดรธานีค่ะ
โดยถึงแม้ละครไฟน้ำค้างที่ยูโรเล่นเนี่ยค่ะ
ก็ยังไม่ปิดกล้องไม่เป็นไรผู้จัดเขาเปลี่ยนบทให้เลย
ให้ยูโรเนี่ยตัดผมสกินเฮดนะคะคือรอให้ศึกแล้วมาถ่ายต่อแบบนั้นเลย

งานนี้นะคะยูโรเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตื่นเต้นมากครับ
เพราะว่าเป็นการบวชครั้งแรกในชีวิตต้องเตรียมตัวหลายอย่างค่ะ
แล้วด้วยความที่ไม่เคยบวชนี่แหละคุณผู้ชมเชื่อไหม
ยูโรเนี่ยเขาไม่รู้นะคะว่าคนถือหมอนให้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนรู้ใจหรือว่าที่สะพ้ายของบ้าน
แล้วพอนักข่าวที่อื่นไปถามเนี่ยว่าเป็นพิงพลอยหรือเปล่าคือเขาแซวอะนะ
ยูโรก็บอกอ้าวไม่ใช่พิงพลอยเหรอพี่อ้าวไม่ได้เหรอก็พิงพลอยนั่นแหละ
แล้วนางก็มาถาม กับพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยหน้าไมค์เลยเอาว่าพี่เอาแล้วผมตอบไปอย่างงี้แล้วผมจะทำยังไง หลุดออก มา
แล้วคุณพลอยเขามาถือหมอนให้ผมอ้าวแล้วเขาจะเป็น
ยูโรยังไงลูกไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
จริงเนี่ยมีเลิกเมื่อต้นกุมภาแต่ว่าเราถ่ายละครยังไม่เสร็จก็
ฤกษ์ใหม่มาวันที่ ยี่สิบสาม เมษา ไปอยู่แล้วไปเพื่อนๆเข้มเคิมเลยจะไปร่วมไหม

ครับประมาณนั้นชวนชวนไปอยู่แล้วใช่ อยากไปก็ไปตัว ไปได้บ่คะลำ

เต็มที่เลยจะเอื้อย ผมไม่รู้ว่าถือหมอนคืออะไร

เอาเหรอ ถือหมอนคือให้แฟนไปเหรอครับ ค่ะ
แล้วไปบอกว่าใครถือคะพิงพลอยเหรอคะ ใช่

ช่ไหม อ้าว เอา ล่ะ เขินทั้งคนตอบทั้งคนถามละงานเนี้ ยเออ เอาล่ะ ไม่แล้วก็ปรึกษาเอา
แล้วเพื่อนกันถือถือได้ไม่หรอ ไม่หรอคนอีสานตกอีสานกันไปใหญ่เลยเอาเป็นว่า ไม่หรอ ถือได้
เอาเป็นว่ายังไง ยี่สิบสามเมษายนเดี๋ยวพี่แจ๊กกะลีนไปแต่ไม่ได้ไปถือนะ
ลำแล้วจะไปดูนะคะว่าสรุปแล้วใครถือหมอนให้ยูโร

พี่แจ๊คฝากจองพื้นที่แถวหน้าหน่อยอยากไปรับเหรียญโปรยทาน
จริงเอาจริงยูโรบ้านเขาแบบฐานะใหญ่โตอยู่อุดร

แล้วนี่นึกภาพนะผู้ประกาศเราไปหยิบเหรียญโปรยทาน

ไม่ได้จะไปหวังบุญเขาหวังแต่เหรียญโปรยทาน